อันนี้ไม่รู้จะคดีพลิกหรือเปล่านะคะกรณีนี้
คุณอัธพลสาวประเภทสองที่เธอเสียชีวิตแล้วใบมรณบัตรเนี่ย
ระบุสาเหตุการเสียชีวิตคือมาจากมะเร็งเม็ดเลือดขาวเฉียบพลัน
แต่ทีนี้พอญาติจากจังหวัดยาลาเนี่ยเดินทางมาดูศพของเธอ
ครับ เฮ้ยมันมีร่องรอยเหมือนการถูกทำร้ายร่างกาย อ่า
ญาติก็เลยไม่ได้เชื่อว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
มาจากเรื่องของโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาว รอยช้ำตามตัว
ช้ำตามตัวแล้วมีแผลบริเวณริมฝีปากความกว้างสักประมาณสองเซนติเมตรที่ถูกเย็บแล้ว
มันเกิดจากอะไรล่ะทีนี้คุณผู้ชมอันนี้แหละค่ะ
ข้อมูลเหล่านี้ที่ญาติได้เห็นกับตาตัวเองเนี่ยทำให้ญาติไม่เชื่ออืม
ว่า มาจากโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวแต่คิดว่าน่าจะมีใครทำร้ายร่างกาย

เลือดเต็มแบบนี้แล้วอีกหนึ่งประเด็นที่ทำให้ญาติญาติเนี่ย
อกย้ำความมั่นใจเลยว่าน่าจะมีใครทำร้ายร่างกายแน่
ทำไมอะไรเพราะตอนที่ไปรับศพคุณอัธพลออกจากโรงพยาบาลที่ราชบุรี
ปรากฏว่าเธอไปสิงร่างน้าของเธอเฮ้ยเฮ้ย
จริงแล้วบอกเวลาตายบอกหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อยากฟังไหมคะอยากฟังได้ฟังค่ะ
ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะบอกเวลาตายด้วย ตายสามทุ่ม

พูดภาษาปากใต้เพราะว่าเป็นคนจังหวัดยาลานั่นนะคะโอ้

เหตุการณ์ที่เชื่อว่าวิญญาณของผู้ตายหรือวิญญาณของคุณอัธพล

มันเกิดขึ้นวันที่สิบสี่กรกฎาคม
วันหลังจากที่คุณอัธพลถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนะคะ
ระหว่างที่แม่แล้วก็ญาตินั่งรอฟังอาการของลูก
จู่น้าสาวของคุณอัธพลเนี่ยก็มีอาการเนี่ยคล้ายเหมือนกับว่าถูกผีเข้า
ร้องไห้โฮออกมาเลยแล้วโผล่กอดแม่โผล่กอดเพื่อน
บอกชัดเจนเลยนะคะประโยคนี้สำคัญมาก
อันนี้เป็นความเชื่อนะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนครับครับ
หนูโดนทำร้ายร่างกายมีคนทำร้ายหนูห้าคน
หนูร้องขอชีวิตมันมันไม่ยอม หนูเจ็บปวดไปทั้งร่างกายอืม
หนูขอโทษที่ไม่เชื่อฟังแม่หลังจากนี้หนูไม่อยู่แล้ว

แบบนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
ทีนี้พอมันเกิดแบบนี้แล้วนี่นะ
แม่ของคุณอัธพลนี่ยิ่งตกใจเลยเพราะอะไรรู้ไหม ครับ
ก็ตอนนั้นตอนที่นั่งรออยู่ที่หน้าห้องไอซียู
ลูกชายหรือว่าคุณอัธพลยังไม่ตาย
แล้วกลายเป็นว่าเกิดมาเกิดแบบนี้ขึ้น
วิญญาณของคุณอัธพลมาสิงร่างของน้องของแม่
ก็คือมีศักดิ์เป็นน้าของคุณอัธพลนะคะ
แต่หลังจากนั้นไม่นานเชื่อไหม
เจ้าหน้าที่จากห้องไอซียูเดินมาบอกคุณแม่
บอกว่าคุณอัตภพลจากไปแล้วนะ นี่แหละค่ะ
อีกครั้งคุณผู้ชมเป็นเรื่องของความเชื่อ

ระหว่างที่ญาตินำร่างของคุณอัธพล
กลับมาที่จังหวัดบ้านเกิดคือที่จังหวัดยาลา
น้าสาวคนเดิมค่ะก็ถูกวิญญาณสิงร่างอีกแล้ว
รอบที่สองคราวนี้ก็พูดลักษณะคล้ายเดิม

แล้วทีนี้ทางญาติก็พยายามถามถ่ายว่าใคร
ใครเป็นคนทำคำตอบที่ได้คือ
ก็ไอ้นั่นแหละไอ้คนนั้นแหละที่ทำลูก
เหตุการณ์พอมาต่อเนื่องกันแบบนี้นะคะ
ก็เลยทำให้ญาติมั่นใจว่าคุณอัธพลไม่ได้ตายเองอย่างแน่นอน
พุ่งเป้าไปที่แฟนนักมวยของคุณอัธพล
ที่คุณอัตภพลไปเจอไปพบเป็นคนสุดท้าย
ญาติคิดว่าแฟนนักมวยคนนั้นแหละ
อาจจะทำร้ายร่างกายคุณอัธพลถึงขั้นว่าเสียชีวิต
ต้องถามเจ้าตัวแล้วแหละต้องถามเจ้าตัวแล้วแหละ

อภิรัตน์หรือว่าดี้อายุสิบแปดปีเป็นนักมวยนะคะ
เป็นเพื่อนชายของคุณอัธพลเพื่อนชายคนสนิท
ที่ถูกกล่าวอ้างว่าเป็นแฟนของผู้ตายนั่นแหละค่ะ
ออกมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
หลังจากที่ทราบข่าวว่าอธิพลเสียชีวิตเขาก็เสียใจมาก
ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำร้ายร่างกายอัธพล
ตอนเจอกันคือคุยกันเฉยลองฟังจากปากเจ้าตัวนะคะ ผมไม่เคยทำนะครับแบบนี้ ลูกผู้ชายเหมือนกันอะ ไม่ชอบทำใครผม ถ้าเขามาทำผมก่อนผมก็ไม่ยอม แต่เรายืนยันนะว่าเรากะเขา
ไม่ได้เป็นแฟนกันคบกันคือเป็นเพื่อน อ๋อคบเป็นเพื่อน ไม่ได้เป็นแฟน นี่ไง เนี่ยข้อมูลฝั่งผู้ชายเนี่ยบอกว่า
คบกับคุณอัธพลซึ่งเป็นสาวประเภทสองฐานะเพื่อน
แต่ทางญาติญาติบอกว่านั่นคือแฟน
นี่คือเพื่อนชายคนสนิทนะคะคุณผู้ชม
เขายืนยันมาว่าแบบนี้ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจแล้วล่ะ
ที่จะต้องขยายผลต่อนะฮะ
ทีนี้มาฟังชุดข้อมูลจากพลเมืองดีที่ให้การช่วยเหลือ
พาคุณอัธพลไปส่งที่โรงพยาบาลในวันเกิดเหตุนะคะ

ตอนที่ไปพบคุณอัธพลครั้งแรก
ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
แต่พบคุณอัธพลเดินเข้าไปในห้องน้ำของปั๊มแห่งหนึ่ง
เข้าออกเข้าออกแบบนี้หลายครั้ง

ในอาการคือเลือดออกจากจมูกแล้วก็ปากไหล

ก็เลยอาสาพาคุณอัธพลไปส่งที่โรงพยาบาลปากท่อราชบุรี

คุณอัธพลเดินลงไปเองนะคะ

พอมารู้ข่าวว่าคุณอัธพลเสียชีวิต
ตกใจค่ะตกใจนะคะ

สรุปเกี่ยวกับคดีนี้ระบุบอกว่า
คุณอัธพลเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลัน
ตามที่แพทย์ระบุในใบมรณบัตร
แม้ว่าผลการชนะสูตรศพจะพบ
อย่างที่บอกไป รอยแผลที่ริมฝีปากขนาดสองเซนติเมตร

แต่ตำรวจยืนยันว่าบาดแผลนี้ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้คุณอัธพลเธอเสียชีวิต
ส่วนประเด็นที่ญาติสงสัยว่าถูกลวงไปทำร้ายร่างกายเพื่อชิงทรัพย์หรือเปล่าเนี่ย
คือการถูกฆาตกรรมเนี่ยมันจะต้องมีมูลเหตุจูงใจถูกไหม
บางคนก็บอกว่าเอ๊ะฆ่าชิงทรัพย์หรือเปล่า
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะใช่ไม่น่าจะเกี่ยวกัน

เพราะว่าพอไปตรวจสอบทรัพย์สินของคุณอัธพลมีอะไรบ้าง
ทั้งรถโทรศัพท์มือถือกระเป๋าเงินของผู้ตายไม่ได้หายไปไหนอยู่ครบค่ะ
รถก็อยู่ที่โรงพักส่วนกระเป๋าก็น่าจะอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นตำรวจยืนยันสรุปตามแพทย์ชี้ชัดบอกว่า
คุณอัธพลเสียชีวิตจากโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิดเฉียบพลัน
เพราะฉะนั้นแล้วประเด็นที่มันเป็นข้างเคียงอื่นๆเนี่ยตำรวจก็ต้องไปเก็บรวบรวมมาเพิ่มเติม
เพราะว่าญาติเองยังติดใจอยู่นะคะคือติดใจ เห็นร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายตามร่างกาย
รอยน่ะคือญาติมั่นใจว่าเป็นรอยถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็พอมาเรื่องเจอวิญญาณสิ่งร่างอีกก็ตอกย้ำไปอีกนะคะ
เหมือนทางครอบครัวยังเชื่อนะว่านี่แหละวิญญาณที่มาสิงก็พยายามจะบอกบ่อแสนี่แหละนะ